คุณผู้ชมค่ะจากความรักเฮียบอยเอฟซีแฟนคลับพวกเรานะฮะ

ลูกหลานพญานาคไม่ได้มีแค่สาวนะจ๊ะ

คนนี้บอกเลยว่าตัวจริงเสียงจริงค่ะ

กล้ามลำซิกแพคล้นนี่นะจ๊ะ

โลดแล่นในวงการบันเทิงนี้ได้เพราะอะไรรู้ไหม
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นแรงศรัทธาที่มีต่อพ่อปู่พญานาคก็ได้
เดอะสตาร์คนนี้เขายืนยันมา
พี่อาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าตัวเองเนี่ย

เกิดที่อุดรธานีบ้านเกิดเขาเนี่ย
อยู่ใกล้กับคำชโนธมากคุณผู้ชม
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยปลูกฝังให้รัก
แล้วก็ศรัทธาต่อองค์พญานาคมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ไปไหว้คำชโนธตั้งแต่ยังไม่เป็นกระแส
ไม่มีโซเชียลไม่ได้โด่งไม่ได้ดังอะ
หลายต่อหลายครั้งที่แบบเกิดเรื่องไม่ดีในชีวิตขึ้นมา

พี่อาบอกเลยสิ่งเดียวที่นึกถึงมา
พ่อปู่คำชโนธช่วยให้ท่านมาปัดเป่าบรรเทาทุกข์หน่อย
จนล่าสุดพี่อาคุณขนลุกอยู่นะ
ได้มาเล่นเป็นพญานาครับบทเป็นพญานาค
ในละครฟอร์มยักษ์เรื่องพนมนาคาค่ะ
พี่อาถึงขั้นต้องอัญเชิญเหรียญพ่อปู่ศรีสุโธ
เขาบอกว่าไม่ได้มาเหรียญปั๊มใหม่วันสองวันนี้นะ
ปั๊มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สร้างมานานแล้วคุณผู้ชมค่ะ
รุ่นแรกเลยจากอุดรธานีบ้านเกิดเอา
เรามีความเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าเราเกิดมา
แล้วก็โดนปลูกฝังมาประมาณหนึ่ง
ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปฐุมมาเนี่ย
ท่านอยู่จังหวัดอุดร จังหวัดเดียวกับผม
แล้วก็คำชโนธห่างจากบ้านผมประมาณห้าสิบโล
คือผมไปไหว้ไปสักการะก่อนหน้าที่จะที่จะบูม

ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยยังแบบเป็นสะพานไม้เข้าไป

มาเล่นเรื่องนี้ต้องไหว้เยอะพอสมควร
แล้วจากที่ไม่ได้มีเหรียญของปู่ศรีสุโธ
ก็บูชาเหรียญจากที่บ้านจากอุดร
เหรียญเก่าแก่ด้วยนะแม่เขาได้ตั้งแต่ปีสองสอง

แล้วก็ไหว้แล้วก็กราบแล้วก็ขอพร เชื่อจริงๆนะเชอรี่ ความเชื่อบางทีก็ทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจมีความฮึดแล้วมันทำให้งาน